บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ผู้ผลิตเมลามีนส่งออกอันดับหนึ่งของโลก
ประสบความสำเร็จได้ก็เพราะว่ายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ทำธุรกิจมาโดยตลอดนะคะแล้วก็คุณสนั่นอังอุบลกุล
ประธานกรรมการบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน
เชื่อมั่นนะคะบอกว่าถ้าทุกคนได้น้อมนำพระราชดำรัฐมาปรับใช้
จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้เช่นกันค่ะ
ติดตามเรื่องนี้ได้นะคะ จากรายงานของคุณพีรวัตร อัธนาคค่ะ
ภาพบันทึกเมื่อครั้งที่สนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน
ได้เข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานน้ำสังและใบมะตูม
จากพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เป็นวินาทีที่สนั่นยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำ
และทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมีได้
เป็นคนที่มี โอกาสที่ได้
เฝ้า พระองค์ท่านนะฮะ ในในโอกาสต่างๆตั้ง หลายครั้งด้วยกันนะฮะ
แม้แต่ได้รับพระราชทานน้ำสัง
ตอนที่แต่งงานกับคุณหญิงณัฐิกานะ
และขณะเดียวกันก็ยังได้รับพระราชทาน
ปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตนะ
กิตติมศักดิ์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะ
ซึ่ง พระองค์ท่านเสด็จเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ
อีกภาพหนึ่งที่ จำ จน ไม่ลืมใน ในตลอดชีวิตเนี่ย
ก็คือ ท่านได้พระราชทานให้ครอบครัวนะฮะของวัฒนเวคิน
ซึ่งตอนนั้นคุณพ่อเกียรติวัฒนเวคิน

ท่านก็ให้ทั้งครอบครัวนะฮะ
ได้เข้าเฝ้า อย่างใกล้ชิด

ที่สนั่นได้เฝ้าทุลอองธุลีพระบาท

โดยเฉพาะในถิ่นธุรกันดาล

เพื่อความสุขของประชาชน
เป็นแบบอย่างที่สนั่นยังคงจดจำ
และจะดำเนินชีวิตตามรอยพยุคลบาท
บางครั้งได้เข้าเฝ้าใน จากต่างจังหวัดที่
ท่านได้พระราชดำเนินนะไปทรงงานนะฮะ
ก็เป็นสิ่งที่เรา บอกว่า
ได้เห็น ท่านได้ทรงงาน
ผมว่าเป็นแบบอย่างที่ที่เราเนี่ยจำ
แล้วก็เอามาใช้ ปฏิบัติ
ในการทำตัวให้ ใช้ชีวิต ประจำวันของเรา
แล้วก็ใช้กับที่เรามา
บริหารจัดการนะฮะทั้งในเรื่องงาน
และคิดถึงสังคม คิดถึงประเทศชาติ
นะ ว่าเป็น เป็นเป็นเป็นรูปกระทำมากกว่านะครับ
ผมว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ย เราบอก ทั้งชีวิตนี้
เราเราเราจะไม่ไม่มีวันลืมเลยว่าเรา เป็นคนไทยคนหนึ่งนะ
ที่ได้มีโอกาสนะที่ได้
ได้ เฝ้าท่านนะอย่างอย่างใกล้ชิด
ซึ่ง เชื่อเหลือเกินว่าในใจเนี่ยไม่เพียงแต่ผมนะฮะ
สมาชิกในครอบครัวทุกคนเนี่ยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เป็นล้นพ้นแล้วก็เราจำไว้อยู่เสมอว่า
เราเนี่ย ต้องมีความจงรักภักดีนะ
ต่อ สถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะพระองค์ท่านเนี่ย
เป็นผู้ที่เรายึดเหนี่ยวนะฮะ
ที่อยู่ในใจของพวกเราทุกคนครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เป็นสิ่งที่สนั่นเชื่อและพิสูจน์แล้วว่า
สามารถนำมาปรับใช้ได้ในทุกภาคส่วน
เพราะสีไทยซุปเปอร์แวร์เองก็ทำธุรกิจ
โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาโดยตลอด
เราทำอะไรก็แล้วแต่ ก็จะคิดถึงว่า
ต้องไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน
และ สิ่งที่เรามีความพร้อมอยู่แล้ว
แล้วก็ โชคดีที่เกิดมา มีส่วนเกิน

และก็
เราเห็นพระองค์ท่านเนี่ยได้ ทรงเสียสละ

เพื่อความสุขของประชาชน
ผมคิดว่าเราแม้แต่ทำได้
ส่วนใดส่วนหนึ่งที่ทำได้แล้วก็มีความพร้อม
เนี่ยเราก็อยากจะทำนะครับ
แล้วทำด้วยอย่างมีความสุข
ว่าเราทำได้นะครับ
สนั่นเชื่อมั่นว่าพระราชดำรัฐและพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ได้พระราชทานผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ

และเป็นสิ่งนำทางให้ประชาชนของพระองค์ทุกๆคน
ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข
พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน